นี่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชมเป็นคุณสองคนนี้จะอยู่ในบ้านยังไง
ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านข้างน่ะยิงปืนยิงปืนอยู่ในบ้าน
แล้วยิงมาต่อเนื่องวันละนัดสองนัดอย่างนี้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นเหตุชายคนนี้ที่คลั่ง
แล้วยิงปืนอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่ต้องไปปิดล้อมเลยนะ

เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นครูสอนยิงปืนด้วยค่ะ
อันนี้เป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะคุณ

โมงที่ผ่านมาค่ะตำรวจที่สพเมืองระยองแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ภูทรจังหวัดระยองเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนคลั่งยิงปืนอยู่ในบ้านค่ะ
นี่ตำรวจก็รีบไปเลยนำกำลังไปปิดล้อม
บ้านหลังนี้เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะคะ
อยู่ที่ตำบลท่าประดูกที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
แล้วตำรวจนะพอมาถึงเห็นไหมรถหน่วยสวาทมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
กันพื้นที่โดยรอบเลยแล้วให้ชาวบ้านอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
เพราะว่าคนในบ้านเนี่ยมีอาวุธปืนค่ะ
ทีนี้พยานในที่เกิดเหตุก็บอกกับตำรวจนะ
ว่าคนที่ก่อเหตุยิงปืนมาเนี่ยชื่อว่าในพงศ์ภูธนกูลอายุสามสิบหกปี
เขาเป็นครูสอนยิงปืนแล้วก็เป็นอดีตทหารเก่าด้วย
โอ้โหก็ต้องมีความเชี่ยวชาญเรื่องของปืนเลยนะ
ใช่ค่ะมีความชำนาญมาก
แล้วมีรายงานด้วยนะว่าตัวในพงศ์คนนี้

แล้วญาติญาติเนี่ยเขาก็จะเอาอาหารมาส่งให้
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุอะในพงศ์เองอะ
คงจะทะเลาะกับคนในซอยบ้านนี่แหละค่ะ

แต่เห็นเขาว่ายิงเป็นสัปดาห์แล้วนะ ใช่ยิงมาเป็นอาทิตย์แล้วอะเพราะมีเราไปถามชาวบ้านในพื้นที่ด้วยคือไปถาม
ชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่าในพงษ์เนี่ยนะเคยยิงปืนที่บ้านบ่อยยิงต่อเนื่องมาเป็นอาทิตย์แล้ววันละนัด

ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปืนอยู่กันแบบหวาดระแวงมากนะจนมาเมื่อเช้าอะค่ะในพงษ์เนี่ยยิงปั้งปั้งปั้ง สามนัด ครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าคือนายพงศ์อาศัยอยู่คนเดียวนะแล้วเพื่อนบ้านแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ทราบ
เลยว่าน่าจะเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเสพยาบ้าจนมีอาการหลอนนะครับ
แล้วก็ที่เมื่อเช้าเกิดเหตุเพราะอะไรคุณ

แล้วก็ยิงปืนภายในบ้านทันทีนะครับ

หลังจากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ชอบยิงปืนในบ้านยามวิการ
ชาวบ้านภาวะกันไปทั้งซอยแล้วนะฮะ

ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปฏิบัติการด้วยความรัดกุมค่ะ ครับ

คุณผู้ชมคิดดูสิปฏิบัติการเมื่อเช้านะ
เห็นไหมลูกนั่นนะคะที่พยายามเกลี้ยกล่อมนะ

ในพงศ์เขายังเอะอะเขายังโวยวาย

แล้วถามว่าเอาแล้วจนถึงตอนนี้เป็นยังไง

ตำรวจเองก็ยังวางกำลังปิดล้อมพื้นที่อยู่นะคะ

ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมโดยใช้วิธีการ

มีอะไรให้มาคุยกันวางอาวุธออกมาคุยกันหน่อย

ยิงปืนออกมาทางหน้าบ้านสองนัด
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหาที่กำบังกันวุ่นเลยนะครับ
พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนปภนะ

แล้วก็กันชาวบ้านออกจากจุดอันตราย

ให้ยอมออกมาแต่ไร้ผลคุณ
ไปหนึ่งชั่วโมงจากเจ็ดโมงถึงแปดโมงกว่านะคุณ
เสียงปืนดังออกมาจากในบ้านอีกสองนัด
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านวิ่งหลบกันจ้าละวัน
กระสุนปืนพุ่งไปเจาะหน้าต่างบ้านตรงข้ามเมื่อกี้เห็นไหมฮ

สิ้นเสียงปืนพงตะโกนนะ
พงตะโกนออกมาอย่ากดดันกูอย่ากดดันกู

ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจพาพ่อแม่ของนายพงศ

พ่อและแม่พยายามบอกให้ลูกชายวางอาวุธปืน
แล้วก็ออกมาคุยกันไม่มีใครทำร้ายลูกนะครับ
กับแม่จะช่วยเหลือทุกอย่างให้ออกมาหาพ่อแม่เถิด
พ่อแม่พูดแบบนี้แต่ไม่เป็นผลอยู่ดี
นายพงศ์เงียบและไม่ยอมออกมาจนกระถึงตอนนี้
ใช่ค่ะนี่พ่อบอกด้วยนะว่าลูกชอบอาวุธปืน
แล้วก็พอหลังจากปลดประจำการออกมาก็ชอบสะสมชอบยิงปืน
หลังจากนั้นลูกชายก็มามีครอบครัวมามีลูกสาวคนนึง

ลูกสาวเนี่ยคืออยู่กับคุณพ่อส่วนพงศ์อยู่คนเดียว
ทีนี้พงศ์ก็จะมีอาการแบบนี้อยู่ตลอดค่ะ
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาเอือมระอากันแล้ว
อาการแบบนี้คือคุ้มคลั่งยิงปืนในบ้านนะ
พ่อก็ยอมรับสาเหตุที่คุ้มครั่งเพราะว่ายาเสพติดนะครับ
แล้วก็เป็นทั้งอดีตทหารเป็นทั้งครูสอนยิงปืนด้วย
เขาบอกว่ามีความเชี่ยวชาญเรื่องอาวุธปืนแล้วก็ครอบครองอาวุธปืนหลายกระบอก

เพราะว่ามันกลัวซ้ำรอยเหตุการณ์จำได้ไหม
สารวัตรคลั่งกราดยิงย่านสายไหมนะครับ

ยิงออกมาจากบ้านตั้งแต่เช้า
หลังจากนั้นตำรวจระดมกำลังไปล้อมไปกดดัน
กันชาวบ้านออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น
สุดท้ายพอไปควบคุมตัวกระโดดหนีแล้วก็ถูกยิง

อยู่กับข่าวเที่ยงไทยรัฐเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังค่ะ ครับ